เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่ ห้า หรือคู่เอกของเรานั่นเองนะครับพี่ท็อป
คู่เอกนำรายการในวันนี้บอกเลยว่าเดือดจริงๆ ดวลเดือดมาก
ใช่เลยครับ เริ่มต้นจากในมุมน้ำเงินนะครับ คนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดจากค่ายออกขวัญเมืองนะครับ
ชกมาแล้ว แปดสิบห้า ไฟต์ชนะ หกสิบเจ็ด ไฟต์เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้ สิบเจ็ด ไฟต์
ไปแล้วเท่าไหร่ครับคุณจิ๊ก โอ้ต้องบอกว่าแจกไป หกหมื่น บาทแล้วครับ หกหมื่น บาทนี่
ค่าน็อกเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วนะครับ โอ้โหถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ ไม่แพ้สัปดาห์ก่อนซึ่งสัปดาห์นี้ก็ได้รับเงินรางวัลทุกคู่ครับเดี๋ยวมาดูคู่เอกนำรายการต้องบอก

อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมไปช่วงต้นรายการครับ
คู่นี้เคยเจอกันมาสองครั้ง
ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาคนละครั้งครับ
ทางด้านวิศนุพรเพชรปตอหรือว่า
วิษณุพรซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ

กับทางด้านขุนศึกเล็กอขวัญเมืองครับ

นายสมพงศ์สารผลครับจากอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ปัจจุบันวัย ยี่สิบสอง ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร

เคยเป็นแชมป์ครับมวยสยามภาคอีสานครับ
ลูกศิษย์ของคุณสมหมายสกุลเมตตา
แล้วก็ใช้สีเสื้อของพันตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ครับ
ส่วนทางด้านมุมแดงครับวิศนุพรเพชรปตอครับ

จากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามวัย ยี่สิบสี่ ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรครับ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ปัจจุบันนี้ท่านเป็นผู้ว่าราชการ กรุงเทพมหานครนะครับ
นี่แหละครับ ส่วนวิษณุพรเพชรปตอมาสวมสีเสื้อเพชรปตอ
แล้วก็ที่สำคัญท่านบอกว่า

ยืนกันใกล้ๆทางด้านขุนศึกเล็กครับ
ได้เปรียบช่วงชกแต่ความหนานี่ต้องอยู่ที่ทางด้านวิษณุพรเลยครับ
แล้วคู่นี้ต้องบอกว่าย้อนอดีตไปนิดนึงนะครับ
เจอกันที่ เวทีมวยภูธรสองครั้งนี่มีปัญหาทั้งสองครั้งครับ
เขาบอกว่าคาใจทุกครั้งครับเจอกันมาสนุกดุเดือด
จนต้องบอกว่าชกกันบนเวทีไม่พอครับเดือดจนถึงข้างล่างครับ
ให้แฟนมวยได้ชมกันทั่วประเทศแล้วครับ
ว่าสนุกจริงเดือดจริงสมคำล่ำลือหรือเปล่าครับ
ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงครับเคยเจอกันมาแล้ว

ขุนศึกเล็ก ยาวกว่าครับพยายามจะออกอาวุธ
โอ้โหวิษณุพรก็ไม่หนีครับซ้ายกับขวาคนละดอกคนละทีเลยครับ
โอ้โหแข้งขวาครับทางด้านขุนศึกเล็กพยายามจะสวนด้วยหมัด
มาครับเตะซ้ายต่อยซ้ายตามสไตล์ครับขุนศึกเล็ก
ยับมาโอ้โหเสียบขวาเลยครับวิศนุพร
ปัจจุบันรับราชการเป็นทหารอยู่ที่เพชรปตอครับ
จังหวะเตะขวาต่อยขวาของวิศนุพร
มาแล้วครับเจอซ้ายต่อยซ้ายของขุนศึกเล็ก
ปรับผังใหม่เอาใจแฟนข่าวไทยรัฐครับ

ข่าวใส่ไข่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
แล้วก็ถามตรงกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา
และไทยรัฐนิวโชว์ครับ
และชูวิทย์ตีแสกหน้า ยี่สิบ นาฬิกาสามสิบนาที โอ้ โห

เจอแข้งซ้ายของขุนศึกเล็กนี่เหลียวเลยครับ

ถึงกับเข่าอ่อนเลยครับขุนศึกเล็ก

ขุนศึกเล็กเสียบซ้ายเมื่อครู่นี้ครับ

วิศนุพรเบียดเข้าหาอีก
ไม่สนแล้วครับว่ารูปร่างจะเตี้ยกว่า
นี่ครับพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา

ไม่เคยได้เปรียบใครครับธนาวิษณุพร กระแทกด้วยซ้ายเติมด้วยขวาแม่ขุนศึกโอ ย เจอศอกครับ โอ้โหเตือนมาหนึ่งครั้งครับแล้ว โดนจน้ ได้ครับ โอ้โห ศอกขวาของธนาวิษณุพร โอ้ ย โอ้ย โอ
ครับจ้องเขม็งทีเดียวครับวิษณุพรพยายามจะปิดฉากปิดเกมให้ได้ ขุนศึกเล็กพยายามจะทิ้งน้ำหมัดซ้ายเสียบซ้ายเอาละครับ วิษณุพรสวนด้วยหมัดขวา
ไปหนึ่งนับครับ พลาดครับทางด้านขุนศึกเล็ก ขยับวางด้วยแข้งซ้าย ทิ้งด้วยซ้ายอีกทีครับ จังหวะหลุดจังหวะ

นะครับ เกี่ยวเข้ามาโอ้โห
แม้ว่ารูปร่างจะเสียเปรียบแต่แกตันไปทั้งร่างเลยครับวิศนุพร
พยายามจะเจาะล่างขุนศึกเล็กเสียบด้วยซ้าย
อย่าลืมนะครับเสียหนึ่งนับเสียเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับ
หมดยกที่หนึ่งพักกันครู่เดียว
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

ต้องบอกว่ายกแรกก็มีเรื่องให้พูดถึงครับ
เจอศอกขวาปักเข้าใส่ครับ

แล้วนี่ครับทิ้งด้วยซ้าย
ฟันด้วยขวาอีกทีครับอืมแล้วดูครับ
จังหวะโอ้โหนี่ครับมีอาการก่อนครับจังหวะศอก
และนี่ครับพยายามจะบวกซ้ายอีกทีเจอศอกขวาครับ โอ้โห

ส่งร่างไปให้กรรมการนับแปดเลยครับ
โอ้โหปักศอกขวาเข้าไปสวยจริงๆครับดอกนี้
วิษณุพรพลาดทางด้านขุนศึกเล็กพลาดก่อนครับ
ทวงคืนจะไล่คืนทันหรือไม่
โอ้โหเมื่อคืนนี้นี่บรรยากาศที่ต้องบอกว่า นานแน่นครับ
ที่สำคัญมีชาวต่างชาติวันนี้มารับชมหลายคนครับ
เอาละครับกระแสนั้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ว่ากันต่อยกที่สองครับ
คู่เอกนำรายการวิศนุพรเดินหน้าเล่นงานบริเวณลำตัว
ใบหน้าแล้วเติมด้วยแข้งขวาในขณะที่ขุนศึกเล็ก
พยายามจะฟันศอกซ้ายสวนและเสียบเข่า
โอ้โหดูครับโอ้โห หลุดหลวมไม่ได้เหมือนกันครับ
ขุนศึกเล็กแกพยายามจะเหวี่ยงหมัดแล้วเสียบใน
โอ้โหเดินลุยทันทีครับพยายามจะทวงคืน
กัดฟันบวกด้วยหมัดเสียบด้วยซ้าย

สองครั้งที่ผ่านมานั้นยังคาใจกันอยู่ครับ
วันนี้จะรู้แล้วครับว่าใครคือผู้ชนะที่แท้จริง
โอ้ย ยุติเลยครับแม่พี่อ้นพูดไม่ทันขาดคำครับ โอ้ย

ครั้งนี้ไม่คาใจแล้วครับ

หลับกลางอากาศเลยครับศอกขวาของวิษณุพรครับ

จังหวะตบวนออกมาครับ

ศอกขวาดอกนี้ต้องบอกว่า

โอ้แกฟันได้ธรรมชาติจริงครับวิศนุพร
นี่ครับ หลอกครับจังหวะหลอกตบวนออกมา ดูครับ

โอ้โหหายคาใจครับส่งตรงไปบนเวทีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่า
รางวัลไฟเตอร์และรางวัลซุปเปอร์ไฟเตอร์จะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดย ปุ๋ยโฟร์แมน

มุมแดงและมุมน้ำเงินรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ ห้าพัน บาท
คุณผู้ชมครับความมันยังรอท่านผู้ชมอยู่ที่นี่กับรายกา
ไทยรัฐ ไฟเตอร์ มวยไทย
เอาละครับ